คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนบ้านดีเนี่ยเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอเพื่อนบ้านแบบนี้เขาบอกว่าโอ้ยบางทีมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นเหมือนกันนะฮะเป็นยังไงไปดูภาพก่อนเลยครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูนะครับ เดินดุ่มๆเข้ามาแล้ว แล้วในมือเขาตุ้มเข้าไป เอาก้อนหินมาปาใส่
ถามว่าปลาทำไมเจ้าของบ้านก็งงไม่รู้เพราะไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลย
พี่กำลังจะถามว่าถ้าอย่างนี้มันต้องทะเลาะกันมาก่อนมั้ง
ไม่มีเลยฮะไม่เคยทะเลาะแต่ไม่รู้ว่าเขาไปขุนเครื่องใจอะไรถึงมาทำแบบนี้
เดี๋ยวจะมีภาพอีกมุมหนึ่งทีนี้จะมีผู้ชายคนเดียวกันขี่รถจักรยานยนต์คันเดิมมาคราวนี้ยิงหนังสติ๊กใส่บ้านเขาอีก
นี่อีกมุมหนึ่งอีกอีกคลิปหนึ่งมาแล้วคนเดิมฮะ นี่แล้วก็ง้างปุ๊บยิงเป้งเข้าไปนะฮะ
บ้านของเธอเนี่ยอยู่ที่บ้านแดงนะฮะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิถูกเพื่อนบ้านมาปาก้อนหินใส่ยิงหนังสติ๊กใส่เธอบอกว่า
ความอดทนของคนเราอะนะมันมีขีดจำกัดนะอยู่กันดีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้สึกผิดใจเรื่องไม่รู้เหมือนกันว่าผิดใจเรื่องอะไร
ตอนนี้ภาวะทั้งบ้านต้องอยู่กันแบบหวาดระแวง
ผู้สื่อข่าวพอเห็นคลิปนี้เห็นโพสต์นี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
เขาเปิดเป็นร้านรับซ่อมรถยนต์ครับไปพบกับคุณบุญสนองอายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ส่วนหญิงสาวผู้โพสต์ลูกสาวไม่อยู่บ้านเพราะว่าออกไปขายของที่ตลาด
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่บริเวณในบ้านนี่แหละ
ไปดูก็เจอว่ากระจกบ้านแตกเลยทะลุเข้ามาในห้องนอนเลยข้าวของก็เสียหายเพราะก้อนหินก็เนี่ยก้อนใหญ่เหมือนกัน นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นไปสองคลิปเนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้ง
เพราะก่อนหน้านี้ปลายปีก่อน
เพื่อนบ้านคนนี้ก็เอาหนังสติ๊กมายิงใส่บ้านมาแล้ว
แต่ครั้งนั้นมันโดนแค่ต้นไม้เนี่ยก้อนนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดมาโดนหัวคนทำไงอะนะ
หัวแตกอาจจะสาหัสก็ได้
พอถามว่าเอาแล้วคุณไปทำอะไรเขาหรือเปล่า
เขาบอกว่ายืนยันที่ผ่านมาผมไม่เคยทะเลาะกับเขาเลย

จนถึงณวันนี้ที่อ่านข่าวอยู่เนี่ย
ก็ยังงงว่าจะมาปลาหินใส่ทำไม

อยู่เนี่ยไปก่อนตาก็เลยโอ้บ่สบายใจนอนย่ำคืนหลานก็ภาวะ อยู่อยู่
บ้านเราเคยมีเรื่องมีราวอย่างกับเพื่อน บ่บ่.
บ่บ่เลยถามเลยในในชาวบ้านในเมียงทำอยู่น้ำกันเหมือน
บ่มีเลย เอ่อเรามีการ
คนคนนั้นเคยมาลักขโมยหรืออย่างของเขาบ้าง บอก การขโมยนี่คือที่
อยู่ซื่อเพิ่นก็มาเฮ็ดแบบนี้
ครับเขาก็เตือนไว้เออที่

เปล่าไม่ทราบนะเพราะว่าอยากจะบอกเห็นเขาบอกว่าอยากจะให้ไปรักษา
แล้วก็ให้ทางครอบครัวมารับผิดชอบในการซ่อมแซมบ้านให้นะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยลูกสาวเจ้าของบ้านไปแจ้งความแล้วนะฮะ

ก็เป็นเพื่อนบ้านกันไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้
ไม่อยากติดใจเอาความแต่ถ้าเกิดว่ามาก่อเหตุอีกเนี่ยนะฮะ

จริงนะเดี๋ยวคงจะได้ทราบอีกฝั่งหนึ่งเนอะ

คงจะมีการตามเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันคงหาตัวได้ไม่ยาก
แล้วก็คงจะมีการสอบถามสอบปากคำกัน
จะมาก่อเหตุแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ